อีกหนึ่งเรื่องไปต่อกันที่เรื่องของผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าเก็ตนะฮะ
ก็ติดยาถูกส่งตัวไปบำบัดที่ศูนย์บำบัดยาเสพติดที่นาทวีสงขรา
หลังจากนั้นก็เสียชีวิตจากการถูกทำร้ายร่างกาย
ตำรวจก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเอาเพื่อนในศูนย์มาสอบปากคำ
นะฮะก็เพื่อนเพื่อนก็เล่ามาบอกว่าเนี่ยนะเขามีอาการคุ้มครั่งคือไปสูบบุหรี่
ไปขอไปขอบุหรี่มาสูบซึ่งก็ถือว่าผิดกฎเพื่อนก็พากันไปจับล็อกเอาไว้ฮะ
ถือว่าคุ้มครั่งก็จับใส่กุญแจมงกุญแจมือล็อกไปแล้วก็แบบดิ้นหลุดไปแล้วก็ไปลื่นล้มในห้องน้ำ
แต่ว่าล่าสุดนั้นตำรวจก็มีการแจ้งข้อหาคู่กรณีไปฐานทำร้ายร่างกายนะฮะ
แล้วก็ทางด้านของญาติที่เป็นพระเองก็บอกว่าถ้ารู้ว่าจะไปที่นี่นะจะไม่ให้ไปเลย
เพราะว่าก่อนไปเนี่ยบวชมาก่อนคือจะไม่ให้ศึกแล้วก็ไปที่นี่เลยนะแล้วก็จะห้ามด้วย
ทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปที่วัดประหลัดหนูใต้ครับหรือว่าวัดจิกหนุนนะซึ่งอยู่ที่อำเภอนาทวีที่สงขลาครับ
เป็นวัดที่เก็ตหรือว่านายวรดลอายุสามสิบเอ็ดปีนั้นเคยถูกอยู่ที่นี่มาก่อน
คือจำวัดตอนตอนเป็นพระนะฮะก่อนที่จะออกไปแล้วก็ไปเสียชีวิต
จากการถูกรุมทำร้ายในศูนย์บำบัดยาเสพติด นะฮะลานันอ่ายาลันนันอ่า
ยานัน ถูกต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะฮะ ยาลันนันบารู
คืออยู่ที่วัดนี้ก่อนแล้วก็ไปที่ศูนย์นี้นะฮะแล้วก็ไปเสียชีวิตนะครับ
ทางด้านของพระใบดีกาปรัชญาปภาโสนะฮะเจ้าอาวาสวัดก็บอกว่า
เนี่ยนะมาจำวัดที่นี่สักประมาณสองสัปดาห์ก่อนหน้านี้จำวัดที่
วัดประหลัดเหนือแต่ว่าไปทะเลาะไปต่อยกันกับพระที่จำวัดด้วยกัน
ก็เลยขอย้ายมาอยู่ที่วัดนี้นะฮะก็คือวัดประหลัดหนูใต้นะครับ
เจ้าอาวาสก็ยอมรับว่าตอนนั้นเนี่ยไม่รู้เลยนะว่าเก็ตเนี่ยมีอาการทางประสาท
มารู้ว่าตอนหลังเนี่ยว่ามีอาการทางประสาทก็เลยบังคับให้กินยาต่อหน้าทุกวัน
ไหนมาซิมากินยาซิพอกินยาไปปุ๊บก็จะเป็นคนปกติที่ร่าเริง
วาดใบไม้จัดต้นไม้หน้ากุฏิได้แต่ถ้าวันไหนที่เก็ตไม่ยอมกินยาเนี่ย
จะมีอาการที่แปลกคือชอบปีนต้นไม้ไปโหนต้นไม้จากอีกต้นนึง
อีกต้นนึงไปเตะต้นกล้วยจนหักบ้างอะไรบ้าง
คือมีอาการที่แบบไม่ปกติอะครับจนวันที่สิบเอ็ดมิถุนายนที่ผ่านมาครับ
เป็นวันที่เก็ตเนี่ยต้องศึกแล้วเจ้าอาวาสเองก็ไม่อยากให้ศึกนะ
ทางด้านเจ้าตัวเองก็ไม่อยากให้ศึกแต่ญาติบอกว่าเก็ตต้องศึกไปดูแลพ่อ
เพราะพ่อป่วยอยู่ โดยพาอาสาพามาอยู่ด้วยสองสามคน
มาช่วยกันนำตัวเก็ตไปนะครับตอนนั้นเนี่ยเจ้าอาวาสก็บอกว่าให้เก็ตเนี่ย
ไปที่โรงพยาบาลญาติเองก็รับปากว่าสุดท้ายเนี่ยจะพาไปที่โรงพยาบาล
แต่ว่าสุดท้ายญาติเองก็พาไปที่ศูนย์บำบัดนะฮะ พระท่านก็บอกว่าถ้ารู้ว่าจะพาเก็ตไปที่ศูนย์บำบัดนะ
จะไม่ให้ไปเพราะว่าจริงจริงแล้วเนี่ยพระเองก็สามารถดูแลในเก็ตได้ นะ
อยู่ที่วัดก็อาการก็เริ่มดีขึ้นบ้างแล้วก็ไม่คิดว่าญาตินั้นจะพาไปที่ศูนย์นี้จนทำให้น้องนั้นเสียชีวิต
เอาไปฟังเสียงของพระที่เป็นเจ้าอาวาสกันหน่อยนะครับ
ตอนนั้นท่านรู้ไหมคะว่า พระเก็ตเนี่ยจะต้องไปที่ ไม่รู้ก็บอกน้องแล้วให้พาไปโรงพยาบาลโรงพยาบาลนะน้องก็ดี
ได้ได้กินยา

อีกน้อง อืม ถ้าวันนั้นพา
ไปโรงพยาบาลไม่พาไปที่นั่นก็คง

ผมยอมลำบากเอง อืม
คิดว่าอย่างนั้นนะครับตอนนั้น เขาอยู่ที่นี่เขา
ปกติถ้าเขากินยาต้องกินยาต้องให้
กินยาปกติ อืม เจ้าวาดเป็นญาติกับ
ก็ตนะฮะเจ้าอาวาสบอกต่อว่าสามปีก่อนในเก็ตเนี่ย

รักแต่ว่ามันมีจุดเปลี่ยน
ของเขาคือแม่เขาเนี่ย

ตาเขาเพราะถูกรถชน ช็อก

ไม่ได้จนสุดท้ายต้องหันไปพึ่งยาเสพ
ติดแล้วก็มีอาการทางประสาท นะฮะแล้ว
จริงแล้วเนี่ยวันที่ตัวเก็ต

พอดิบพอดีด้วย ค่ะคือเก็ตเนี่ยเขาก็
ไปติดยาเสพติด ทางครอบ

ก็เลยส่งไปสถานบำบัดยาลานันบารู ที่ ครับ
อำเภอเทพาะจังหวัดสงขลาส่งไปสิบเอ็ดมิถุนายน
ปรากฏว่าผ่านไปสักพัก
สี่มิถุนายนทางญาติได้
รับแจ้งข่าวว่าเก็ตเสียชีวิต ครับ
เพราะอุบัติเหตุ แต่พอชนะสูตรออกมาเนี่ยโอ้โหซี่โครงหักหกซี่ทิ่มอืม มันไม่ใช่

ทก นะฮะ ใช่ทางครอบครัวก็เลยร้องขอความ

รูก็ยืนยันว่ามันเป็นอุบัติเหตุ
จริงเพราะว่าเก็ตไปขอ

เพื่อนไปห้ามบอกว่ามันผิดกฎคุณมาบำบัด
ยาเสพติดสูบบุหรี่ได้ยังไง ก็เลยจับ
ล็อกเลย ใช่เกรทเขาก็โวยวายไงเพื่อนจับล็อก

โทรณสินผู้สาระนะฮะ
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเก้าก็บอก

ผู้ก่อเหตุแล้วหนึ่งคนนะคือนายมู
ฟาดอเลาะอายุยี่สิบหกปีฐาน

ผู้อื่นนั้นถึงแก่ความตายซึ่งเป็นคู่กรณี

ที่จะเรียกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้ง
หมดอีกเจ็ดคนมาสอบสวนด้วยนะฮะ

ไปว่าจากการสอบสวนพยานแวดล้อมมันก็เริ่ม
ต้นจากที่เก็ตเนี่ยอย่างที่คุณเขมสอนบอก

เพื่อนคือมูซาฟาเนี่ย
ไปห้ามเพราะมันผิดกฎของศูนย์บำบัดยาเสพ

ไปห้ามแล้วก็นำตัวเก็ตเนี่ยไปล่าม

คลั่งมากถ้าไม่ล่ามโซ่เอาไม่อยู่ครับ

มัดมัดอยู่หลายคนใช้เขา

เอาให้อยู่แต่ว่าเก็ตเนี่ยมีการ
ร้องขอขอเข้าห้องน้ำหน่อยหลุดไป
วิ่งไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ไปหกล้มครับ

ไปแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล

ภายในฟกช้ำแล้วก็หักมากมายเหมือนกัน

ไปลื่นล้มเขาก็ยืนยันว่าเป็นเหตุการณ์แบบ

เพิ่มเจ็ดคนถ้าพบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องก็
ต้องแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมกันต่อไปนะครับ